สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
และก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนธันวาคม
เดือนที่หลายคนนั้นมีแพลนที่จะไปท่องเที่ยว
ตามสถานที่ต่างช่วงปลายปีแบบนี้ครับ
และที่สำคัญสถานีผีดุของเรา

ว่าเดือนนี้เราจะเอาเรื่องอะไร
นำเสนอให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับฟังกันดี

เป็นธีมที่มีชื่อว่าเรื่องเล่าระหว่างออกทริปครับ
เพื่อให้คล้องจองสอดคล้องกับช่วงเทศกาลที่หลายท่าน

และนักเล่าที่จะมาเริ่มต้นประเดิมเดือนธันวาคมของเรานะครับ
ในทีมที่มีชื่อว่าออกทริปจนเจอดี
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

เกี่ยวกับประสบการณ์ตอนที่พี่สันขับรถตู้

ครั้งนี้พี่สันมาในตรีมที่มีชื่อว่าออกทริปจนเจอดี

เรื่องนี้ย้อนกลับไปประมาณสักสามสิบ ปี

คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับผม
ตอนนั้นก็ผมก็อายุประมาณสักยี่สิบนิด

โอ้กำลังวัยรุ่นกำลังห้าวกำลังสด
คราวนี้ผมนัดเพื่อนอยู่อีกสามคนคือมีชื่อ

สมัยก่อนก็จะขับมอไซค์กันไป

เช้าวันเช้าวันศุกร์ก็นั่ง

ก็ประมาณสักบ่ายแล้ว

หรือไม่ก็ไปจองเอาดาบหน้าเลย
ใช่ผมจะเป็นประการหลังคือ

เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เล่นกันกระทั่งถึงตอนเย็น

กระทั่งเกือบเกือบสองทุ่ม

คราวนี้เราขับไปที่ตลาดกันดีกว่า

ปรากฏว่าไปออกจากชายหาดประมาณสักสองร้อยเมตร

เพราะเอิญเพื่อนมันตาไวยงตาไว

แต่โรงแรมนี้เนี่ยผมก็อธิบายนิดหนึ่งก่อนว่า
ลักษณะตัวตึกเขาเนี่ยหน้าเนี่ยจ่านไปทางชายทะเล

ใช่เขาไม่ได้ออกถนนแล้วก็ด้านหลังนี้ออกถนนที่เป็นสี่แยก
พวกผมมาถึงปุ๊บจองเขาบอกว่าพนักงานที่ล็อบบี้
เขาบอกว่าพี่ก็มีชั้นสามว่างอยู่
คราวนี้ผมก็เลยบอกว่าผมขอพักสี่คนเลยได้ไหม
เพราะว่าพักเราสองคนพวกผมเพื่อนกันอยากเออเราอยากจะได้ไม่ต้องเวลา
มีอาการมืนเมาหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องเดิน
บอกได้ค่ะไม่มีปัญหาแต่พี่ต้องเดินขึ้นไปเองนะ
เพราะไม่มีลิฟต์ขนของขึ้นไปเอง
นั่นก็มีปัญหาผมก็อ่าขึ้นไป

ตอนนั้นอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท

ตรฐานทั่วไปซึ่งผมถือว่าช่วงวันหยุดนั้นผมถือว่าถูกนะ

พอไปถึงปุ๊บลักษณะอธิบายห้องก่อน
พอเข้าไปถึงปุ๊บขวามือเนี่ยจะเป็นเตียงนอน
ซ้ายมือจะเป็นโทรทัศน์ซึ่งสมัยก่อนจะเป็นตูดยาว
แล้วก็ตรงไปเนี่ยจะเป็นห้องน้ำซ้ายมือ
แล้วก็จะเป็นหน้าต่างบานเก็ตนะครับ
พออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็เตรียมตัวที่จะไปตลาดกัน
พวกผมก็นั่งนั่งกันบนเตียงนี่แหละ

ช่วงที่นั่งเตียงผมนั่งตรงนี้หันหน้าเข้าโทรทัศน์ครับ
ยงเดียอานั่งอยู่นี้

ปรากฏว่าช่วงนั้นคุยผมจังหวะหันมามอง
ผมร้องเฮ้ยคือสิ่งที่ผมเห็นในโทรทัศน์คือ
มีผู้หญิงอยู่คนนึงนั่งอย่างนี้

นั่งอยู่ตรงไหน นั่งอยู่ข้างผม
นั่งอยู่ข้างผมคือลักษณะว่ามาถึงปุ๊บเนี่ย
เพื่อนก็นั่งมานั่งระหว่างแทรกแล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้
ผมก็ร้องเฮ้ยเพื่อนก็เฮ้ยมีอะไร
ตกใจจิ้งจก ตกใจจิ้งจก ไม่พูดยังไม่พูด ไม่พูด
ตอนนั้นถามหน่อยที่ดื่มไปอะ ยังไม่ดื่ม

คือตั้งใจว่าเดี๋ยวอาบน้ำอาท่ากันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะไปที่ตลาด
เสร็จแล้วปุ๊บช่วงนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ผมก็อาจจะตาฝาดก็ไปที่ตลาดไปซื้อเครื่องดื่มอะไรกันไป
แล้วคราวนี้นั่งกันระหว่างเตียงกับโทรทัศน์แล้วมองกันไปอย่างนี้
ปรากฏว่ายงนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่หันหน้าไปบานเก็ต
มีเงาผู้หญิงอยู่คนนึงบานเก็นแบบมันก็ไม่ทึบนะ

มันก็บอกเฮ้ยพวกเราพวกเราสาวเดินสาวเดิน
วัยห้าวก็หันมามองปุ๊บไม่เจอไม่เจอ
บอกให้ไม่มีเออเดี๋ยวเขาคงเดินเลย
สักแป๊บหนึ่งไอ้ยงพูดมาอีกคำหนึ่ง
พวกเรามาแล้วนี่ไง อ้าวน้องเดินคนเดียวไม่เหงาเหรอครับ

เราก็เลยตะโกนแซวออกไปเลย ว่า

เดี๋ยวหล่นไปอันตราย พวกพี่ว่างเสมอ
ความที่ว่าเราใช้หนุ่มอะนะไว้ห้าวปรากฏว่าเงานั้นยืนอย่างนี้

เลย บอกน้องสนใจไหมครับอ่า

แล้วตกตอนเย็นพวกผมก็มาที่โรงแรม
เพื่อที่จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาอะไรกิน
แต่ตอนเย็นคือเขาบอกว่า

สิ่งที่ผมเอกใจคือว่าทำไมลูกค้าถึงมีน้อย

ต้องมีคนเดินพุ่งพ่านไปพุ่งพ่านมา

มีอยู่สองสามคนที่นั่งอยู่ตรงสมัยก่อนจะเป็น

มันก็ต้องมีการเดินสวนกับคนนู้นคนนี้บ้างอะไร
ก็เลยไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้เอกใจ ก็ไป ขึ้นอาบน้ำท่าเสร็จปุ๊บ
ไปตลาดคราวนี้ซื้อของคราวนี้เนี่ยนั่งคุยนั่งกินกัน
ปรากฏว่าถึงประมาณสักเกือบเกือบสี่ทุ่ม ครับ มีเงานั้น
เงาผู้หญิงเดินมาอีกแล้วนะเงาผู้หญิงเดินมาคราวนี้คนที่เห็นคือเดีย
เดียก็บอกว่าเฮ้ยผู้หญิงเมื่อคืนเดินมาอีกแล้วเนี่ยสงสัยติดใจพวกเรา
พวกผมก็เออน้องถ้าเหงามาหาพวกพี่ได้นะพวกพี่สี่คนไม่มีอันตราย
รูปร่างหล่อทั้งนั้นใจดีทุกคน แต่สิ่งที่เขาสิ่งที่เห็นพวกผมคือยืน
ยืนแล้วคราวนี้วันแรกที่เห็นคือหน้าเขาจะเหมือนจะห่าง
แต่ครั้งเนี้ยหน้าเขาติดตรงนี้บานเก็ต ติดติดเลย ใกล้ เหมือนเอาหน้าเขามาแปะ
ใช่ใช่ครับผม คือที่ผมเห็น มันเป็นหน้าเงาดำ
น้องถ้าน้องเหงาน้องไม่มีใครคุยพวกผมคุยเป็นเพื่อนได้นะ
รับรองไม่มีอันตรายเกิดขึ้นมาได้ทุกคนแซวหมดอะไรหมด
เขาก็นิ่งเงียบเงานั้นนิ่งเงียบดีกว่าปรากฏว่าสักแป๊บเขาก็เลยหายไป
เขาก็เดินไปเดินไปคราวนี้คนที่คืออ่าน้องมาได้นะ
ตะโกนไล่หลังเลยมาได้นะอืมพี่ว่างเสมอเคาะประตูเรียกได้ตลอดอืม
คราวนี้เนี่ยเออผมลืมบอกไปว่าเตียงเนี้ยนอนได้สองคนครับ
คืนแรกผมผมกับเดียนอนข้างบน อากยงนอนอยู่ข้างล่าง
คืนที่สองก็สลับกันก็สลับกันคราวนี้เนี่ยคือผมก็ง่วง
เริ่มง่วงกันผมก็เลยนอนกับเดียนอนข้างล่าง ประมาณสัก เที่ยงคืนกว่าๆ
ผมได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำ ผมความรู้สึกผมก็ปวดท้องด้วยนะ
ก็เลยลุกขึ้นไป สิ่งที่ผมเห็นในห้องน้ำคือ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง อืม
ในอ่างน้ำใครก็ไม่รู้ใครไม่รู้ แล้วก็แต่ใจผมผมคิดว่า
เป็นผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าที่เราเรียกเข้ามา
ที่อาเรียกเข้ามาผมก็ยังคิดในใจว่าเฮ้ยเขามา
จริงจริงเหรอวะ แต่ น้ำ
ต้องเป็นสีใสถูกต้องไหม แต่สิ่งที่ผมเห็นคือ น้ำเป็นสีแดงเหมือนเลือด ผมจำได้เลยว่าโทษนะนอนท่าอย่างนี้ คอเนี่ยพาดตรงตรง ขอบอ่าง แล้วก็นอนแล้วผมก็เนี่ยเต็มเต็ม เต็มน้ำเต็มอ่างน้ำ ผมก็เลยตกใจ ขอบอ่าง ครับ

ใช่คนที่เราแซวคนที่หน้าต่างหรือเปล่า

แต่คราวนี้สิ่งที่เห็น

แต่หัวหันหน้ามาทางพวกผม
ทั้งสี่คนเห็นหมด เลยเห็นหมดเลยว่าตัวเนี่ยหันข้างแต่หน้าเนี่ย
หันมาทางพวกผมแล้วก็พูดว่าออกไป ออกไป
คือที่เขาช่วงที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนเลือด อืม
เหมือนเลือดที่ไหลมาตามปาก ซ้ำหลายหลายครั้ง ออกไปออกไป ครับ อ่า
ผมเป็นแมนคนแรกเลย แหกปากร้องก่อนเลย ครับอ่า อยู่ทำไมล่ะครับ
แมนมากเลยอะเพื่อนสามคนผมทิ้งเลยผมเปิดประตูได้ช่วยด้วย
ช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกในห้องนี้ผีหลอกวิ่งลงกันไปครับ
ปรากฏเพื่อนที่อยู่ข้างหลังวิ่งตามคราวนี้เนี่ยมันเป็นสองทาง
ประตูมันขึ้นบันไดมันลงสองทางผมเนี่ยวิ่งไปทางซ้าย
แต่เพื่อนนี้น่าจะวิ่งไปทางขวาเพราะว่าไม่มันมันมันวิ่งกันโดย
ผมเห็นไม่เห็นมีเพื่อน ไปถึงล็อบบี้ สิ่งที่เจอในล็อบบี้ครับ
ไม่มีใคร ทุกอย่างเงียบ ไม่มีพนักงาน ซึ่งธรรมดาเนี่ย ไม่มีพนักงาน
สมัยนั้นผมว่ามันน่าต้องมีนะอย่างน้อยก็ต้องมีเด็กที่คอยรับ
รับแขกหรืออะไรต่าง ไปถึงปุ๊บไม่มีทุกอย่างเงียบ
เพื่อนทั้งสามคนก็ลงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอุ้ยไม่ไหวแล้ว
ผีหลอกผีหลอก แล้วก็ลงมาถึงเอาไงกันดีวะ ไปชายหาด
เอามอขับรถไปกันไปนอนที่ชายหาดก่อนดีกว่าตั้งหลักกันตรงนั้น
ตรงนี้ไม่เอาแล้ว สิ่งที่พวกผมคิดกันได้ไปถึงรถ
กุญแจรถไม่มี อยู่บนห้อง อยู่บนห้อง อู้ตาย จังหวะนรก
ผมบอกว่าใครจะขึ้นไปเอากุญแจ ทุกคนตอบมาเหมือนกันหมดเลยว่า
กูไม่ไป บอกเฮ้ยขึ้นไปสี่คนไม่ทุกคนตัดเสียงเดียวว่าไม่
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดินเดินจากโรงแรมเนี่ยไปถึงชายหาดเนี่ย
อยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าเมตร แล้วสมัยก่อนสามสิบกว่าปีชายหาด อืม
มันไม่ที่แห่งนั้นนะผมพูดได้เลยว่ามันไม่มีเตียงผ้าใบหรืออะไรที่แบบ
เงียบสงัด คือช่วงนั้นผมคิดในใจว่า จะเจอตรงนี้หรือจะเจอที่นู่นดี
อืมเพราะมันมันเงียบแล้วเราความรู้สึกว่ามันจะหลอนอันไหนมันจะหลอนกว่ากัน
เดียบอกว่าเฮ้ยชายหาดไม่น่าหลอนแล้วล่ะ
เพราะอย่างน้อยมันจะต้องมีอาจจะมีคนเดินไปเดินมาบ้าง
ถึงจะไม่มาก ก็ไปถึงปุ๊บปุ๊บพวกผมก็เลยบอกว่าเป็นไงอะ
ผมผมด่าเลยนะเป็นไงมึงเรียกเข้ามาแล้วเป็นยังไงล่ะ อืม
เห็นจ่ะจ่ะมาเลยทีเนี้ย อาก็บอกว่ามึงไม่รู้ว่าว่ามันจะมา อืม
บอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอาไงดี
ก็บอกว่าอยู่กันถึงเช้าแล้วกันอืม
ถ้าถึงเช้าเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปครับ
พอถึงเช้าปุ๊บเนี่ยพวกพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีคนที่อะไรนะ
เข็นพวกโจ๊กพวกปลาท่องโกะตำเต้าหู้อะไรเนี่ย
ออกมาขาย ผมก็เดินออกไปซื้อกันซื้อน้ำเต้าหู้ ก็เลยถามว่าป้าป้า
ผมขอถามนิดได้ไหมป้าว่ามีอะไรเหรอลูก อืม
บอกป้าไอ้โรงแรมตรงสี่แยกตรงเนี้ยมันเป็นยังไงเหรอ อืม
ป้าก็มองหน้า หนูไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมลูก อ๋อไม่ครับป้าไม่ไม่ไม่ อืม
ผมมาจากกรุงเทพ มันเป็นยังไงครับป้า ป้าแกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะ
คือแกก็ไม่อยากพูดมากแกก็บอกว่าบรรยากาศแถวบรรยากาศมันไม่ค่อยดีนะลูกนะ
มันเป็นสี่แยกมันมันเงียบเงียบอะยงยงพูดสวนมามันมีผีด้วยใช่ไหมป้า อ่า
แกก็มองหน้าแกบอกว่าเจอเหรออืม
แกถามคำเดียวนะเจอเหรอครับ ผมเลยบอกว่าเจอ
พวกผมเจอหมดสี่คนเป็นผู้หญิงบอกป้าบอกมาเถอะผมไม่พูดอะไรหรอก
แต่ผมอยากรู้ประวัตินะเพราะผมเจอกันมาเต็มมันมันมัน
ผมคิดในใจว่าเออผมบอกว่ามันสยองหลับผมมากผมไม่เคยเจอกันอย่างนี้อืม
แกบอกว่าสมัยก่อนโรงแรมนี้สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย ครับ
ก็มีคนมาพักอยู่เหมือนกันแต่ว่าด้วยด้วยเป็นสถานที่ที่ว่ามันห่างจากชายหาด
เวลาคนก็มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะเลยไปที่ชายหาดก่อน
แล้วก็ไปหาที่พักแถวนั้นก่อนครับคนที่จะมาพักตรงนั้นก็คือ
เป็นนุ่มพวกผู้หญิงบริการมาด้วย
มานอนแบบครั้งคืนหรือชั่วคราวก็ว่ากันไปครับนะครับคราวนี้เนี่ย
มันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งเขามีชายหญิงคู่หนึ่งเขามาพักคืนหนึ่ง
เสร็จแล้วเนี่ยผู้ชายกลับไปก่อนโดยไม่รู้เวลาว่ากลับตอนไหน
คราวนี้มันถึงเวลาที่จะต้องเช็คเอาท์ พนักงานก็ ไปเคาะประตูเรียก
อืม เคาะประตูปรากฏว่าเปิดไม่ออก เขาก็เลยเอากุญแจสำรองมาเปิด
ปรากฏว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ที่อ่างน้ำ ลักษณะคือเขามีที่คอมีมันเหมือนว่าเป็นรอยบีบ อืม
อืมบีบคอ แล้วก็มีรอยช้ำตามร่างกาย ครับ คราวนี้ทางตำรวจเนี่ย
เขาบอกว่าคือถูกเขาเหมือนพวกวิปริตวิปริตแล้วกันนะครับ
ก็เลยขาดใจตายตรงนั้นครับหลังจากนั้นมาเนี่ยคนที่เข้ามาพัก
ทุกคนจะได้ยินเสียงโอ๊ยช่วยด้วย อ่า
เขาจะได้ยินอย่างนี้หรือไม่ก็เป็นเสียงทุบกำแพงตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
มันไม่ได้ทุบแค่แบบอ่าห้องเดียวนะอืมมันจะไล่ไปตามห้องอืม
ทุบทุบแล้วก็จะมีช่วยด้วยช่วยด้วย และหนักที่สุด
คุณแจ๊คน่าจะทายถูกว่าห้องไหน สามศูนย์ห้าเต็มเต็ม เพราะเขาตายที่ห้องนั้น อย่าบอกว่าห้องเรา
ก็เสียชีวิตที่ห้องนั้น เขาบอกว่าคนที่พักอะ ถูกหวย อ่า
จะเจออย่างนี้แต่เขาบอกว่าป้าป้าคนนี้แล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่
จะเจอก็แค่แบบเป็นเงาหรือว่าเป็นแบบ
นั่งอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งนั่งตรงนั้นแค่นั้น
แต่บอกที่หนูเล่ามาเนี่ยหนูเจอหนักสุดนะ
ก็เราไปเรียกเขาเข้ามานะ เออแล้วก็ผมก็เลยถามว่า ครับ
ทำไมป้ารู้อะบอกอ๋อหลานสาวป้าทำงานอยู่ที่นั่น
เขาก็เลยเล่าให้ฟังเพราะเขาเห็นเหตุการณ์เขาเป็นคนอยู่หนึ่งใน
ในผู้เห็นเหตุการณ์ที่เห็นผู้หญิงคนนั้นอืม
แล้วก็คือกลางคืนเนี่ยจะไม่มีใครเข้าเพราะว่า
วิญญาณของหญิงสาวคนนี้เขาจะมาเขาจะมาได้ยินทุกคน อืม
แล้วเขาก็เลยลาออก จากนั้นเนี่ย พวกผมก็พอรู้ว่าอะ
เอากันแล้วก็ขอบคุณป้าเขาก็ไปที่เคาน์เตอร์
เจอพนักงานสองคนผมชี้หน้าเลย
คือความที่ว่าผมยั่วแล้วผมชี้หน้าเฮ้ยน้องทำอย่างนี้ได้ไงวะ
น้องให้พี่ขึ้นไปห้องนั้นได้ยังไงน้องบอกว่าหนูเห็นพี่ขอพักสี่คน
หนูคิดว่าพวกพี่ใจแข็งพอ อุ่นใจอุ่นใจอย่างน้อยก็สี่อะ
ใช่เออแล้วยังไงเนี่ยทำไมน้องไม่บอกสักคำว่าเฮ้ย
พี่ห้องนี้ไม่น่าพักนะมันมีอีกหลายห้องพี่ไม่พักห้องนั้นนะ
อ่าก็อย่างที่บอกคือพี่มีมาสี่คนอะครับหนูหนูเห็นพี่มาสี่คน
ก็คิดว่าเขาคงไม่มาหรอกอืมคราวนี้เดียก็เลยพูดว่า
เพราะเดียเป็นคนใจเย็นก็บอกว่าเอางี้น้อง น้องเนี่ยขึ้นไปเอาของของพี่
ที่ห้องมาทั้งหมด พี่จะรออยู่ข้างล่าง พี่จะไม่เอาเงินคืน
ไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะพี่ถือว่าเป็นดวงเสือของพี่
น้องผู้หญิงพูดมาคำเดียวเลยหนูขอคืนเงินดีกว่าพี่ขึ้นไปเอาเองละกัน
ไม่ขึ้นไป ไม่ขึ้นขนาดช่วงนั้นที่ผมไปก็ประมาณสักแปดโมงกว่า
เกือบเก้าโมงแล้วนะ ผมบอกว่าเอ้าถ้าน้องไม่ขึ้นแล้วให้พวกพี่ขึ้น
แล้วถ้าเกิดพี่ขึ้นไปเจอดวงพี่โอ้โหผมพูดแบบนี้นะ
อยากจะเอาเท้ายันหน้าเหลือเกินทำไมน้องพูดกวนประสาทอย่างนี้ อืม
ก็เลยคราวนี้ก็บอกเอางี้น้องถ้าน้องไม่ขึ้น
น้องไปพาเพื่อนมาสักหลายหลายคน ขึ้นไปกับพี่ให้หมด อืม
พี่เพราะยอมรับว่าพี่สี่คนพี่ก็กลัวเพราะเจอไม่เคยเจออย่างนี้
น้องก็ถึงกล้าคืนกันไป คุณแจ๊คเชื่อไหมไปทั้งหมดแปดคน
แปดคนเพื่อไปเอาของลงมา ไปเอาของคุณของพวกผม
แปดคนรวมผมอีกสี่เป็นสิบสองคนอืม
และแปดคนนั้นคือยืนหน้าห้อง ไม่เข้า ครับไม่เข้า
พอไปถึงปุ๊บทุกอย่างอ่าปกติน้ำในในอ่างน้ำก็ไม่มี อืม
ทุกอย่างปกติหมดทุกอย่างครับพอพวกผมเก็บของเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ
ก็บอกว่าน้องพี่พูดตรงเลยนะ ถ้าน้องทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย

เพราะน้องน้องเอาให้คนขึ้นไปเจอสิ่งที่แบบมันไม่น่ามันน่ากลัว
ให้เขาเข้าห้องอื่นก็ได้บางคนอาจจะเจอแบบไม่น่ากลัวอย่างนี้
อย่างพี่เจอมาโอ้น้องทำอย่างงี้นะพี่พี่บอกตรงว่าพี่พี่โกรธมากนะอืม
น้องก็บอกว่าน้องเขาร้องไห้เขาบอกยกมือไหว้เขาบอกว่าพี่
หนูต้องทำตามเจ้าของเขาสั่งอะห้ามปิดห้องทุกห้องอืม
คือของคนงกอะพูดตรงตรงคนงกเขาต้องเปิดห้องให้ได้อะอืม
เจอเจอไม่เจอเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเรื่องหนึ่ง อ๋อผมลืมบอกไปนิดนึง ครับ
ตอนที่ผมไปอาบน้ำคืนที่สองนะทั้งสี่คนยงเดียอาแล้วก็ผม
ทุกคนได้เวลาเปิดน้ำมาทุกคนจะได้กลิ่นแบบสาบเหมือนสาบ
สาบสาบกลิ่นอะกลิ่นเหม็นตั้งแต่มันมันเอกใจแค่ตอนนั้น
แต่พวกผมก็ไม่ได้คิดอะไรกันมากคิดว่าเออเป็นที่แทงน้ำอืม
นะครับพอพวกผมเก็บของเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บก็ไปตกลงกันว่า
ไปที่วัด ไป รับน้ำมนต์แล้วล่ะ แล้วก็ ทำบุญให้กับเธอผู้นั้นไป
อืม ก็เรื่องราวมันก็ประมาณนี้แต่ อ่า แต่ที่ผมไปครั้งล่าสุดคือ จากทริปอืม ฮะ
โรงแรมไอ้โรงแรมนี้ลื้อไปแล้ว

อาจจะมีเรื่องของประวัติความเป็นมาก็ส่วนหนึ่ง

ที่เหล่าบรรดาวัยรุ่นสี่คนรวมตัวกัน
จะไปเที่ยวจะไปสนุกสนานเฮฮา

พวกผมถือว่าส่วนหนึ่งเป็นสนุกที่สุดในชีวิต
ดีที่ไม่เป็นบ้าเป็นหลังไปกับเหตุการณ์ที่เกิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นคติสอนใจของเรื่องนี้นะครับ
คือเรื่องของ การเคารพสถานที่อันดับแรกก่อนนะฮะ
ในสิ่งที่เข้าใจแหละว่าวัยรุ่นเวลาไปณยังที่แห่งนั้น
แล้วเจอเหมือนเป็นผู้หญิงของคู่กันอยู่แล้วไง เรา ถูกต้องครับ
เนี่ยความรู้สึกผมว่ามันมันผิดตรงที่ว่าเขายืนชิดชิดตรงบานเกล็ดมากเลย มันผิดปก
คนที่ไหนจะมายืนเอาหน้าแปะหน้าต่าง
แต่พวกผมตีความเป็นว่าเขาสนใจหรือเปล่า

ก็เป็นอย่างที่เราคาดเอาไว้ว่าจะโดนแบบไหนเนี่ย
คือตามสถานที่ต่างตามโรงแรมอะไรพวกนี้นะครับ
ไปก็ต้องรู้จักเรื่องของเคารพสถานที่

ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว

ใช่ใช่ผมยอมรับว่าซวยจริง

พักได้พักได้สี่คนธรรมดาไหมพักห้องละสองคน
สุดท้ายก็โดนไปตามระเบียบ โดนไปตามระเบียบ

เป็นแผ่นลาบพื้นลาบไปเลย
ไม่มีคุณพูดง่ายชั้นสามคุณไม่มีที่จะให้ยืนได้
ไอ้ตรงบอกว่าที่เป็นตรงบานเกร็ด

ก็คือพวกผมก็เลยมามองว่า
แล้วเมื่อคืนมันจะใช่ความคิดผมนะ

นั่นคือเรื่องของทริปที่ไม่ได้จอง

เวลาเราไปพักตามโรงแรมแล้วก็
ผมให้เปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องเล่ากันแล้วกันนะครับ

จะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ

จังหวะเวลาแล้วก็เรื่องของดวงด้วยนะครับ
ในค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเรา
ขอบคุณนักเล่าฮะพี่สันนะขอบพระคุณมากนะครับ

แล้วก็ไปเจอดีตามสถานที่ต่างครับ
และที่สำคัญคือตลอดเดือนธันวาคมนี้ครับ
คุณผู้ชมจะได้รับฟังประสบการณ์ที่เกี่ยวข้อง
กับการไปออกทริปตลอดทั้งเดือนเลยครับ
เพราะว่าช่วงนี้ใกล้ช่วงฤดูการออกไปท่องเที่ยวกันแล้ว

แต่ฟังไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์บางอย่างก็แล้วกันครับ
ครั้งหน้าเราจะกลับมาเจอมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ
และสัปดาห์หน้าจะเป็นนักเล่าท่านไหนนั้นพลาดไม่ได้ครับ
วันนี้สถานีผีดุของเราลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก

เจอกันวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ